นี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องของเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ
เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับเด็กวัดกันหน่อยดีกว่า
เป็นเด็กผู้หญิงค่ะคุณผู้ชมไปขโมยเงินผ้าป่า
ที่ชาวบ้านเขาทำบุญมาแล้วหลักฐานเนี่ยมันจับได้แบบชัดๆเลยค่ะ

ตอนแรกน้องคนนี้ยังปฏิเสธอยู่
แต่พอเค้นไปเค้นมาก็ยอมรับสารภาพ
นี่ค่ะเป็นวงจรปิดภายในสาราการประเรียนวัดหินกอง
ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ

อายุประมาณสัก สิบสอง สิบสาม ปี
เป็นเด็กวัดนะคะไปขโมยเงินจากเงินพระป่า
ซึ่งพระอธิการสุชาติขันติสาโรเจ้าอาวาสวัดหินกอง
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ช่วงบ่ายเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้

เดินวนเวียนอยู่แถวประตูหลังสาราการประเรียนนะคะ
แล้วที่มาชี้ให้ดูเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเอามือดันกล้องวงจรปิดให้มันหันไปทางอื่น
คือไม่ต้องจับภาพตัวเธอได้ไงคะ
หลังจากที่ดันกล้องวงจรปิดหันไปแล้วปั๊บ
น้องเขาก็เดินเข้าไปที่ถังผ้าป่า
ขโมยเงินที่ญาติโยมทำบุญนะคะเอาไปพันกว่าบาท
หลังจากนั้นนะ เดินมาทำเนียนเลย

ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้เขามาอาศัยอยู่ที่วัดอยู่กับพ่อแม่
ทางเจ้าอาวาสก็เลยเรียกตัวมาสอบสวนนะคะ
ตอนแรกน้องก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยไม่ได้ทำ
แต่พอสอบถามไปสอบถามมาบอกว่าเนี่ย

สุดท้ายน้องคนนี้ก็ยอมรับว่าไปขโมยเงินผ้าป่ามาจริง
วัดเนี่ยบอกว่าทางวัดเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะคะ
แต่อยากให้น้องกลับตัวกลับใจ
ให้มาทำมาหากินสุจริตแล้วก็ให้ออกจากวัดไป
ซึ่งทางเจ้าอาวาสบอกว่าการลักขโมยก็เป็นสิ่งไม่ดี
ไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาจากการทำบุญหรือว่าเงินของผู้อื่น
มันจะสร้างเป็นตราบาปให้กับตัวเอง
แล้วเจ้าอาวาสก็ย้ำไปที่วัดอื่นด้วยนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ให้น้องกับครอบครัวออกจากวัดนี้ไปแล้ว
ก็กลัวว่าจะไปก่อเหตุในลักษณะเดียวกันกับวัดอื่นหรือเปล่านะคะ